มาอีกแล้วค่ะเหตุการณ์เติมเต็มถังตังอยู่ครบ น้อง เติม น้ำมัน สงสารเด็ก ปั๊มอีกแล้ว
แล้วสุดท้ายชิ่งหนีไปค่ะเบี้ยวไม่จ่ายค่าน้ำมันนะคะ
เด็กปั๊มน่าสงสารมากเนี่ยกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้นะ
คุณดูนะกระบะคันนี้แหละค่ะไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะคะ
ขับเข้ามาบอกจุดเกิดเหตุแล้วก็ชื่อปั๊มนี้หน่อยนะคะเพื่อคนร้ายดูอยู่
ท่านยังไม่ทราบว่าท่านไปเติมปั๊มน้ำมันไหนนะคะหจกศรีเฟื่องฟูค่ะตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมนะคะอยู่ที่เหนือคลองกระบี่คุณดูนะ
เนี่ยพอบอกอ่าเติมเท่าไหร่ห้าร้อยน้องก็ไปกดหัวจ่ายเลยค่ะ
ระหว่างที่รอเติมนี่จังหวะที่เอาหัวจ่ายออก
ออกแล้ว ยังไม่ทันปิดฝาน้ำมันเลยค่ะมันไปเลยค่ะ
ดิฉันว่าตั้งใจคุณดูจากพฤติการนะ นะคะ โอ้แน่นอน
จากพฤติการที่รีบออกไปแบบนี้แล้วคุณรู้ไหมปกติเวลาพี่เบิร์ต
เราไปเติมน้ำมันเนี่ยเขาจะติด เอาป้ายเอาป้ายตั้งตรงฝากระโปรง
มันไม่ยอมให้วาง มันไม่ยอมให้ตั้ง เห็นไหมตั้งใจอะนะคะ เตรียมการมาอย่าง
เออเตรียมการมาอย่างดีแหละดูออกนะคะกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้
อย่างที่คุณเห็นแล้วนะคะแล้วกระบะคันนี้เป็นอีซูซูสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนค่ะ
นะตอนนี้ตำรวจเนี่ยพยายามที่จะวิทยุสกัดจับ
แต่ยังคงไร้วี่แววคือรถกระบะคันนี้ค่ะบอกพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่
เติมที่เหนือคลองกระบี่แต่ตอนขับหนีหนีมุ่งหน้าไปทางอำเภอเขาพนมนะคะ
นี่น้องคนนี้ค่ะ นางสาววิไลลักษณ์ตาวันอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นพนักการปั๊มน้ำมันเล่าบอกว่าช่วงเกิดเหตุเธอกับเพื่อนกำลังทำงานยุ่ง
เพราะว่าตอนนั้นมีรถหลายคันเข้ามาเติมน้ำมันพร้อมกัน
รวมถึงรถกระบะคันที่ก่อเหตุด้วยเธอก็เข้าไปให้บริการตามปกติ
โดยมีการนำป้ายไปวางไว้ที่กระโปรงหน้ารถ
แต่คนขับรถกระบะเนี่ยเป็นผู้ชาย
มาคนเดียวค่ะไม่ยอมให้วางป้าย

จากนั้นคนร้ายก็บอกว่าให้เติมน้ำมันดีเซลห้าร้อยบาท
พอเติมเสร็จปุ๊บ เธอกำลังเก็บหัวจ่ายน้ำมัน
แต่ยังไม่ทันปิดฝาถังน้ำมันเลยรถกระบะ

ไม่จ่ายเงินค่าน้ำมันด้วยอะค่ะ เขาบอกว่า
ไม่ต้องวางก็ได้ กรณีเหมือนว่าถ้าเป็นเราถ้าเขาไม่วางเราก็ไม่วางค่ะ ก็ไม่วางเอาออกแล้วก็ใส่น้ำ
ดีเซลห้าร้อยบาท พอใส่เสร็จแล้วก็เอาหัวจ่ายออก ออกไปเลยค่ะหัวน้ำมันก็ยังไม่ได้ปิดอะไรเลยค่ะ ออกไปเลยค่ะ ไปอย่างนั้นเลยค่ะออก
น้องพนักงานปั๊มบอกว่าไม่เคยเจอใช่ไหมคะ
น้องยังบอกอีกว่าขอบคุณนายจ้างที่เข้าใจ

พร้อมฝากไปที่คนร้ายคนก่อเหตุนะ
บอกว่าคิดถึงหัวใจฉันบ้าง
ให้กลับมาจ่ายเงินค่าน้ำมัน
แล้วก็ให้สงสารพนักงานบ้างนะคะ
ตำรวจบอกว่าแม้ว่าน้องไม่เคยเจอลักษณะแบบนี้

เกิดขึ้นมาแล้ว สามถึงสี่ ครั้งในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ผู้ก่อเหตุมักจะเติมน้ำมันตั้งแต่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
เพราะฉะนั้นตำรวจฝากเตือนพนักงานปั๊มนะคะ
ให้มันสังเกตพฤติกรรมคนขับว่ามีอาการแบบลักษณะคือกระวนกระวาย

หากพบเห็นว่าหนึ่งไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์
เข้ามาเติมน้ำมันลักษณะคือเร่งรีบ
ไอ้ป้ายเนี่ยไม่ยอมให้วางฝากระโปรงแบบนี้

ถ้าเจอแบบนี้ก็ต้องระวังแล้วก็แม่หรือว่าเก็บตังค์ก่อนไหม
เก็บตังค์ก่อนก็ไม่ได้อีกไม่ใช่ธรรมเนียมปฏิบัติเดี๋ยวคนด่าเอาอีก
ใช่ เป็นเรื่องดราม่าไปอีกอะ นะ ใช่ฮะ
เรียนว่าจิตสำนึกของคนนั่นแหละสำคัญนะคะ